มาต่อกันที่เรื่องของจังหวัดระยองนะคะ
ไปร่วมมือกับกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมค่ะ

เป็นนิทัศกาลโรงเรียนเชิงนิเวศต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ

นิทัศกาลโรงเรียนเชิงนิเวศต้นแบบในอัตลักษณ์เศรษฐกิจ
พอเพียงบนผืนทรายที่โรงเรียนวัดกรอกยายชาตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองนะคะ
โดยกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมและภาครัฐ
ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดระยองค่ะ
โครงการโรงเรียนเชิงนิเวศต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนนะคะเป็นแบบแผน
เพื่อที่จะไปต่อยอดพัฒนาอื่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับขยะ
การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เพิ่มพื้นที่สีเขียวในโรงเรียนค่ะ
เพื่อที่จะสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนโครงการให้โรงเรียนวัดกรอกยายชา
เป็นโรงเรียนเชิงนิเวศต้นแบบให้ในจังหวัดระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย
เพราะว่าจังหวัดระยองถือว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะ
อาจจะมีสิ่งปนเปื้อนอยู่บ้าง
อาจจะมีมลพิษนะคะก็เลยสนับสนุนให้โรงเรียนต่างๆรู้จักคำว่านิเวศนะคะ
เพื่อให้ครูและก็นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อม
ลดการใช้ทรัพยากรและลดการผลิตของเสียต่างๆ

มีการแบบนี้เอาของที่เคยใช้แล้วมาใช้ซ้ำ
หรือว่าเปลี่ยนเป็นของใหม่ไปเลยนะคะ
ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคอุตสาหกรรมไปด้วยนะคะ
เช่นการนำกระดาษกล่องนมขวดพลาสติก

แล้วก็เป็นของประดับตกแต่งแบบนี้ค่ะ

ไอเดียของเด็กเขาเจ๋งจริงนะครับ